คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องที่ผมโปรยเอาไว้
น่าจะเป็นควันหลงวันฮาโลวีนแหละ เออ
สามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่ในบ้านบ้านเขาเนี่ย
เคยซื้อเปียโนเก่ามาไว้ปีกว่าแล้ว เปียโนเก่าด้วยนะ
อ่านะครับ ไอ้ทุกวันก็ไม่เห็นดัง แต่ทำไม
คืนนั้น คืนนั้นมันดังตั้งแต่กลางดึก ยันเช้าเลยแหละครับ

โหฟ้าสว่างขนาดนี้
เอาละเอา

ครับ
เฮ้ย เอาจริงดิ

เล่นไม่เป็นเองก็บอกสิได้สอน
อนเอาโน้ตไหมอ่าเนี่ย

มันมีฟังก์ชั่นอะไรไหมผมก็ไม่เคยมี
ใช่แบบนั้นมีตามร้านขายเป็นโนไง

เพลงนะ อันนั้นเล่นเป็นเพลงมันจะไม่ติ้ง ติ้งตึง
ถ้ามันเป็นระบบอย่างที่เราสองคนว่า
เปียโนนี้มีประวัติไหม เออ มาจะเล่าให้ฟัง เปียโนที่บ้านของชายหญิงคู่นี้

นะครับแล้วจู่มันดังขึ้นมาติ้งตั้ง
แม้จะไม่เป็นเพลงแต่ก็ขนหัวลุกอยู่ล่ะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับนำมาโพสต์เอาไว้ระบุข้อความว่าของจริงครับ
เล่นตอนตีห้าตอนนี้หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้าแล้ว
ยังดังเป็นพักพักอยู่เลยเนี่ยฮะ
แล้วกดเป็นเพลงด้วยนะ ประเด็นคือ
ท้าด้วยไงคราวนี้ไม่เลิกเลยเอาพี่ไปท้าเขาว่าไงเนี่ย
คุณมิวนาริสลาครับเจ้าของคลิปบอกกับทีมข่าวบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงวันเหลือเกิน
เกิดขึ้นวันฮาโลวีนเลยสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เช้ามืดนอนฟังเรื่องผีกันอยู่กับแฟนที่ชั้นสองนะครับ

ไม่ได้บิ้วสุดเลยนะแล้วดูผ้าห่ม
แม่จากนั้นแฟนปวดท้องก็เดินลงมาชั้นหนึ่ง
เธอก็แกล้งถามว่าไม่กลัวผีเหรอ
โอ้โหแฟนตอบอย่างท้าทายเลยฉันไม่กลัว

ระหว่างนั้นจู่แฟนหนุ่มตะโกนให้เธอลงมา
ขณะเดินลงมามีเสียงเปียโนครับ
เปียโนเนี่ยมันดังขึ้น นะครับมันดังขึ้นมาตอนแรก ค่ะ
คิดว่าแฟนเนี่ยเล่นมือถือแน่ทำทำ นะทำเสียงทำเสียงเดี๋ยวเถอะ
ก็เดินลงไปดู แต่ครั้งนี้ได้ยินเสียงเปียโนดังขึ้นมาอีก

จากนั้นคราวนี้คุณผู้ชมครับไม่รู้ท้าเขาไว้หรือเปล่า
พอจะเดินขึ้นไปนอนเสียงเปียโนคราวนี้ดังไม่หยุดเลยจนถึงเช้านะครับ

เพราะมันดังขึ้นมาต่อหน้าต่อตาจริง
สำหรับบ้านหลังปริศนานี้นะครับ
น้ำแข็งอยู่แถวเพชรเกษม
เป็นตึกห้าชั้นเป็นที่เก็บของ
ไม่ได้มานอนทุกวันหรอกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

มีคนในซอยผูกคอตายว่ะ
อันนี้คืออันนี้คือบ้านนะ
นะแล้วแล้ว story ของเปียโนล่ะมันมีไหมพี่เบิร์ต

ในข่าวไม่ได้บอกว่าเคยเล่นหรือเปล่า

นะครับชาวเน็ตบางส่วนเชื่อว่าหนูแหละ

เดี๋ยวทีมงานขอคอมเมนต์ได้ไหมมีคนเขาแคปภาพนี่นี่นี่
Tom and Jerry แล้วคือเขาบอกว่า

ว่าหนูมันเข้าไปอยู่ข้างในหรือเปล่า
แล้วพอมันไปเหยียบมันไปเดินผ่านมันเลยทำให้ตึ้ง

กับแฟนนุ่มถูกแนะนำบอกว่าไปทำบุญนะ
ไปทำบุญนะเอาล่ะครับคุณผู้ชม
ถ้าเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้แบบนี้

เออ
สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงเนี่ยนะฮะ
มันจะเหมือนมีอ่าเส้นลวดนะฮะสามเส้นอยู่แล้วก็มีอ่า
บางสิ่งบางอย่างไปเคาะก็จะเกิดเสียงนะครับเคาะปุ๊บก็จะเกิดเสียง
นะครับเพราะฉะนั้นการเกิดเสียงปริศนา ก็หมายความว่ามีอะไรบางอย่าง
ไปทำให้ไม้เคาะเนี่ยไปโดนสาย แล้วก็เกิดเสียง
ซึ่งไม่เป็นเพลงซึ่งก็สันนิษฐานได้หลายอย่าง
ซึ่งเจ้าของเปียโนก็สันนิษฐานว่ามีหนูอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ก็อาจเป็นไปได้ความจริงต้องดูนิดหนึ่งนะฮะ
แล้วก็น้องเขาถ่ายคลิปไว้ ก็เกิดความกลัวถ้าอาจารย์ออสเนี่ย
จะต้องลงไปแล้วเปิดดูนะครับเปิดดูเปิดฝาเปียโนดูตรง
นี่พี่เบิร์ตอาจารย์ออสเขาแนะนำแบบนี้ว่าให้เปิดฝาเปียโนดูด้านหลังถูกป่ะ
เขาบอกว่าเจ้าของอะเปิดแล้ว คือดูทั้งหมดเลยว่ามันมันไม่มีรูตรงไหนที่หนูมันจะเข้าไปได้ ไม่มีอะไรใช่ไหม
อันนี้คือฝั่งในมุมของเจ้าของเขาบอกนะคือเขาเปิดให้ดูข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแบบนี้
แล้วเปิดให้ดูข้างบนมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยช่องมันแบบเล็กมาก รูข้างมันก็ไม่มี
เอางี้เอางี้ พี่สองคนไม่อยู่บ้านวันไหน นะครับผมขออนุญาตให้น้องชายผมไปหน่อย ให้น้องชายผมหน่อย ค่ะ
ผมจะไม่ไปตัวเปล่า จะเอาโน้ตดนตรีไปด้วยนะ เอาไปวางเลยไหนๆมันจะดังแล้วดังให้มันเพราะหน่อย เออ เน่
พูดเองนะ พูดเองนะ เออนะไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะ เออครับ เพียง ครับ
เขาบอกว่าพอไปทำบุญแล้วเสียงมันก็เงียบไปเลย เออหายไปเลยอ่านี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช่ค่ะ